อย่างสุรชัยสมบัติเจริญออกมาเปิดเผยไปหน้าของพ่อ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลังจากเข้ารับการทำศัยกรรมครั้งใหญ่
เชื่อว่าคุณพ่อนั้นไม่ได้เสพติดการทำศัลยกรรมนะครับ

ถึงแม้ตอนนี้กระแสของการทำศัลยกรรมให้ใบหน้าดูอ่อนกว่าวัยจะเริ่มจางๆลงไปบ้าง
แต่หลายคนก็ยังคงให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงชมหน้าของลูกทุ่งรุ่นใหญ่สุรชัยสมบัติเจริญ
หลังเข้ารับการศัลยกรรมไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยล่าสุดลูกชายคนโตของบ้านสมบัติเจริญอย่างร็อกกี้สุรบดินทร์
ก็ได้เผยความคืบหน้าหลังเวลาผ่านไปกว่า สี่ เดือน
ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็มักจะมีหลายคนเข้ามาชื่นชมคุณพ่อไปในทางที่ดีขึ้น
ซึ่งโดยส่วนตัวรับรู้ได้ว่าคุณพ่อมีความสุข
ส่วนที่หลายคนเป็นห่วงว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสพติดศัลยกรรมนั้น
เจ้าตัวเผยว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคุณพ่อ เพราะผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจแล้วค่ะ
เวลาที่เขาไม่อยู่แล้วเขาก็ดูสดชื่นเวลาประมาณตั้งใยถึงทุกคนก็มันเลยมักเเอลอายากและพวกนายก็เจอกันหมด
ช่วงนี้คนก็จะมาทักเขาเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้

เขาจะส่วนใหญ่ก็เรียกคุณอากันอาแอดกันอะไรอย่างนี้

ดีก็จะมีแซวที่กอง

คือเราดูแล้วเรารู้ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น

เราเคยเห็นคนที่เขาที่เขาเป็นนะนะที่แบบมันแบบ

นั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าไม่ได้ห่วงอะไรตรงนั้น